สำหรับเบรกนี้นะคะต้องบอกว่า
ขอเริ่มต้นด้วยความสูญเสียของวงการวรรณกรรมไทยนะคะ
เมื่อนักเขียนชื่อดังที่ใช้นามปากกาว่าธมยันตีนะคะ
ซึ่งเป็นนามปากกาของคุณหญิงวิมลสิริภัยบูล
ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณสินปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ได้ถึงแก่กรรมลงแล้วด้วยวัย แปดสิบห้า ปีค่ะ ครับ
วันนี้นักเขียนชื่อดังเจ้าของนามปากกานะคะกัญญามาศอาริตา
ได้โพสต์ภาพคู่กับธมยันตีนะคะพร้อมถ้วยข้อความอาลัยว่า
กราบแม่อีทผู้หญิงที่รับฉันเป็นลูกสาวและฉันเรียกเต็มปากว่าแม่มาสิบปีนะคะ
แฟนนวนิยายก็คอมเมนต์ร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากนะคะ
ในเวลาต่อมาเพจข่าวสารวงการหนังสือก็โพสต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้น้อยหนา
หอยหลอดยอดดวงใจบอกว่าป้าหลับไปเฉย
น่าจะไปได้สัก สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วนะคะเด็กเอาข้าวกลางวันไปส่งถึงได้ทราบข่าว
ขณะที่เพจล้านนาเทวาลัยขึ้นข้อความว่าเช้าวันนี้ยายธมยันตีท่านจากไปอย่างสงบ
กำหนดการพิธีเราจะแจ้งต่อไปนะคะธมยันตีนั้นเป็นหนึ่งในนามปากกานะคะ
ของคุณหญิงวิมลสิริภัยบูลนะคะคือท่านก็จะมีนามปากกามากมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโรสลาเลนลักษณวดีกนกเลขานะคะมายาวดีนะคะ
วิมลาผลงานที่เป็นที่รู้จักเชื่อว่าเราเราท่านท่านเนี่ย
ต้องเคยดูนะคะผลงานของท่านทั้งนั้นนะคะ เล่มแรกเลย
ถูกนำมาสร้างเป็นละครเยอะแยะมากมาย คู่กรรมทวิภพนะคะ ครับ
ใบไม้ที่ปลิดปลิวเนี่ยนะคะหลายท่านก็ได้ชื่นชอบนะคะ
ในบทประพันธ์ของท่านผ่านสื่อในรูปแบบต่างนะคะ
ซึ่งวันนี้ถ้าไปดูจากหนังสือแถลงการของทางอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยนะคะ
ก็ได้มีหนังสือแจ้งมาบอกว่าท่านได้ถึงแก่กรรมนะคะเมื่อเวลาประมาณสิบนาฬิกา
ถึงแก่กรรมในท่านั่งสมาธิณล้านนาเทวาลัยตำบลท่าวังตาน
อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะคะสิริรวมอายุ แปดสิบสี่ ปีนะคะ นี่ค่ะ
ประวัติของท่านนั้นเกิดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
เป็นนักเขียนนวนิยายยอดนิยมที่มีชื่อเสียงโด่งดังเยอะแยะมากมายนะคะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักกันเฉพาะในหมู่นักอ่านคนไทยเท่านั้นมีหลายเรื่อง
ได้รับการแปลเป็นภาษาต่างประเทศค่ะอย่างเช่นคู่กรรมเนี่ย
ก็มีการแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ พิศวาสนี่แปลเป็นภาษาอังกฤษ แน่นอนเลยนะ
แล้วบทประพันธ์จำนวนมากก็ถูกนำไปสร้างเป็นละครโทรทัศน์ละครเวที
เป็นภาพยนตร์นะคะ นวนิยายของท่านมีพลังทางวรรณศิลป์สูงมาก
แล้วก็โน้มน้าวผู้อ่านให้เพลิดเพลินไปกับเนื้อเรื่องตัวละคร
อย่างมีชีวิตชีวาปลูกฝังเรื่องความกระตันยูความเคารพกฎระเบียบ
ความยึดมั่นในความดีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
แล้วก็สร้างสรรค์ด้วยภาษาที่กินใจแล้วก็มี
งานวรรณสินที่ตรึงอารมณ์เรียกว่าหาใครเปรียบได้ยากจริงๆ
นี่เป็นงานที่หลายท่านก็ได้รู้จักนะคะคู่กรรม
ในยุคนั้นสมัยเราเด็กโอ้โหต้องบอกว่ารีบกลับบ้าน
ไปดูเรื่องนี้เลยนะคะ ใช่ถนนโล่งนะครับ
ประพันธ์ชิ้นนี้เลยวันนี้ท่านก็ได้สิ้นแล้วนะคะ เราก็ไปสัมภาษณ์กับผู้จัดหลายๆท่านนะคะ
ที่ได้นำเอาบทประพันธ์ของท่านมาสร้างเป็นละครให้พวกเราได้ชมกัน
รู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายกับการจากไปในครั้งนี้ค่ะ
เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่จริงค่ะ
ในฐานะที่ได้มีโอกาสนะคะได้ร่วมงานกับท่าน
แล้วก็ได้นำบทประพันธ์ของป้าอีทนะคะมา สร้างเป็นละคร
เป็นงานที่อมตะแล้วก็ยังคงอยู่ในวงการของวรรณกรรม
ของอยู่ในใจของผู้อ่านตลอดไปค่ะ
ใช่ฮะผลงานของท่านจะอยู่ในใจคนไทยตลอดไปนะ
นะฮะผมเชื่อว่าโอ้โหมีการรีเมค
ละคร อีกหลายเรื่องแหละนะครับจากผลงานของท่าน